เมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมานะครับ
ที่แถวสามแยกไฟแดงกลางเมืองบุรีลำแถวแถวสารกลางหลังเก่า
นะครับก็ขับมาเนี่ยปรากฏว่าพุ่งชนจักรยานยนต์
เขาจอดติดไฟแดงห้าคันนะฮะแล้วคันหนึ่งถูกลากไปกับรถนะครับ
ไฟเนี่ยลุกท่วมเลย เนี่ยครับภาพจากกล้องวงจรปิดก็จับเอาไว้ได้ อ๋อค่ะ
ตรงจุดนี้นะครับเหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพ
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บอีกสี่รายนะครับเห็นไหมฮะ
ตอนที่ลากจักรยานยนต์ไปเนี่ยไฟเนี่ยแดงเป็นทางไปเลยนะครับ
คือพุ่งไปแบบไม่หยุดเลยนะครับ รถยนต์เชฟโรเลตเทรลเบเซอร์นะครับ
พุ่งชนจักรยานยนต์ที่เขาจอดติดไฟแดงกันอยู่ชนแล้วก็ลากจักรยานยนต์อีกคันไปใต้ท้องรถนะครับ
ทีมกู้ภัยต้องมาใช้ ถังดับเพลิงฉีดเข้าไปนะครับ
ใช้เวลาอยู่พอสมควรกว่าจะระงับเพลิงได้
พบว่ามีจักรยานยนต์ที่ติดใต้ท้องรถยนต์เนี่ยหนึ่งคันถูกไหม้เสียหายทั้งคันนะฮะ
แล้วที่บริเวณหน้ารถ มีขวดเหล้าตกอยู่ด้วยเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบว่าเป็นของใครอะไรยังไง
มีผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่าช่วงเกิดเหตุเขาจอดรถติดไฟแดงอยู่เหมือนกันแต่ว่าอยู่อีกฝากหนึ่ง
เห็นรถยนต์คันเกิดเหตุขับมาจากด้านอนุโสรีรัชกาลที่หนึ่งขับมาด้วยความเร็วมาถึงสามแยกไฟแดง
ทางด้านรถยนต์เป็นถนนที่ต้องบังคับเลี้ยวซ้ายหรือว่าขวาเท่านั้น
แต่รถยนต์คันนี้กลับพุ่งชนจักรยานยนต์ที่จอดรอไฟแดงอยู่ฝั่งด้านหน้าสารากลางหลังเก่าหลายคัน
จนกระเด็นกระจัดกระจายกันไปหมดเลยนะครับแต่ว่ามีคันหนึ่งถูกลากติดไปใต้ท้องรถจนมีเปลวไฟลุกไหม้ขึ้นนะครับ
แล้วก็พุ่งเข้าไปจอดอยู่ตรงหน้าสารากลางนะครับแล้วเจ้าหน้าที่ก็มาช่วยกันดับเพลิง
เหตุการณ์นี้มีผู้บาดเจ็บสี่รายในจำนวนนี้ยังสาหัสอยู่สองรายนะครับ แล้วก็ เสียชีวิตหนึ่งศพนะครับคือนายชีวทันวิทูลอายุห้าสิบสามปี
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนะครับ คุณปิยชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้ไปที่บ้านของผู้เสียชีวิตอยู่ที่บ้านโนนสมบูรณ์ตำบลหนองตาด อำเภอเมืองบุรีรัมย์นะครับ
ญาติก็เพิ่งรับศพมาบำเพ็ญกุศลนะครับ คุณแม่ของผู้ตายอายุแปดสิบแล้ว
ชื่อว่าคุณยายเทศวิทูลบอกว่ายังทำใจไม่ได้เพราะว่าลูกชายถือว่าจากไปอย่างกระทันหัน
ลูกชายเพิ่งจะมาไหว้แม่ที่บ้านนะฮะวันเกิดเหตุลูกชายก็ขี่จักรยานยนต์บอกว่าจะไปรับภรรยาซึ่งปกติลูกชายจะสวมหมวกกันน็อก
แต่เมื่อคืนโชคร้ายไม่ได้สวมนะก็เลยบาดเจ็บสาหัส แล้วก็เสียชีวิตนะทั้งซี่โครงหักกระดูกสันหลังหัก
แม่บอกว่าจนถึงขณะนี้ คู่กรณียังไม่ได้มาแสดงความรับผิดชอบอะไรเลย
ฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้จะพูดยังไง มันเร็วเกิน อย่างแรงเลย
แหละเพราะว่ามันเป็นคน แรกที่เขาชนอะ

คิดดูสิคนคนแรกไม่ตายมันจะไปอยู่ยังไง
แล้วคนที่มันรอดน่ะคือมันมันไกล
ก็ดูท่าทางแล้วคนก่อเหตุก็ยังนิ่งจริงนะฮะ
เพราะว่ามีผู้บาดเจ็บอีกคนนึงนะครับ
บอกว่าเนี่ยครับเขาโดนชนแล้วนะ
แต่ว่าตอนนี้ต้องมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลตัวเอง๑๔แปดสิบบาทแล้ว

แล้วก็ยังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คู่กรณียังไม่มาเลยนะครับ
ส่วนทางตำรวจสพเมืองบุรีรำนะครับ
บอกว่าจากการตรวจสอบเนี่ย
แล้วก็คนขับรถตอนนี้ก็ควบคุมตัวได้นะครับ
นำไปวัดระดับปริมาณแอลกอฮอลในร่างกายแล้ว

ชื่อว่านายสมศักดิ์เกรำอายุห้าสิบสามปี
เป็นครูนะฮะเป็นครูโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง

มีอยู่สามสิบเก้ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์

จากที่กฎหมายกำหนดว่าต้องไม่เกินห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์

ที่มีปริมาณแอลกอฮอล์สามสิบเก้ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เนี่ย

แต่ว่าเขามีโรคประจำตัวต้องกินยาเป็นประจำ

แต่ทีนี้วันเกิดเหตุก็คือเมื่อคืนเขาไม่ได้กินยาครับ
คือยามันอาจจะค้างอะไรอยู่เนี่ยที่ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์เจอ
แต่เรื่องขับรถไปชนเนี่ย เขาไม่ได้กินยา
อาการเขาเลยกำเริบจากโรคประจำตัว
บังคับรถไม่อยู่จนเกิดอุบัติเหตุ
เจ้าหน้าที่บอกว่าก็ไม่เป็นไรก็อ้างได้
แต่เดี๋ยวไปเอาใบรับรองแพทย์มาว่าไอ้ป่วยเนี่ยป่วยอะไร
แล้วป่วยจริงไหมป่วยแบบไหนอะไรยังไง

ก็คือขับรถด้วยความประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็ขับรถด้วยความประมาททำให้ทรัพย์สินเสียหาย
รวมทั้งกรณีผู้เสียชีวิตที่มีจากการเสียชีวิตเนี่ยนะครับ
เดี๋ยวก็ต้องแจ้งข้อหาเพิ่ม เกี่ยวกับขับรถประมาท ค่ะ
ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายด้วย
แต่จะบอกว่าไม่ได้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลเลยก็คงไม่ได้
คือมันมีแต่มันไม่ได้เกินกฎหมายกำหนดไง
ก็คือดื่มนิดหน่อยแต่ก็ไม่รู้ว่าไอ้ดื่มนิดหน่อย

คือเขาอ้างว่าเขากินยาอาจจะเป็นยาตกค้าง
ซึ่งต้องไปตรวจทีนี้ต้องไปตรวจจากเลือดจากอะไร
แล้วว่ามันมาจากอะไรแต่ว่าโอเคละ
ในเมื่อกฎหมายมันไม่ถึงตรงนั้นก็เอาผิดตรงนั้นไม่ได้
ใช่ใช่แต่บางทีถ้ากินยาแล้วกินแอลกอฮอล์ไปด้วย
จะไม่มากนักมันก็จะยิ่งมีอาการเนอะ